ท่านผู้ชมครับปัญหาของเพื่อนบ้านที่โคราชนะฮะมีปากเสียงกันมานาน
ล่าสุดสองฝ่ายก็คว้าปืนขึ้นมาเป็นปืนเอามาแก้ปัญหาเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยนะฮะ มีพ่อกับลูกถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
มามาบนบ้านเลย
เรียกมึง
โอ้โหนี่นะฮะภาพจากกล้องวงจรปิด ตรงพื้นที่บ้านตรงนี้นะฮะ
บันทึกเหตุการณ์ไว้ชัดเจนนะครับทุกผู้ชมครับ อ่า
เข้ามาก่อนเลย คือบ้านนี่ตรงข้ามกันเลยอะพี่อุ๋ย แล้วจะเห็นว่าล้มลงพร้อมกันทั้ง
พ่อกับลูกนะฮะสุประชัยกับพิเชษ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ออกมาต่อนะนี่นี่ป๊อกนี่ป๊อก
ชักปืนออกมาอีกถอดทรงถอดเสื้อเลย
แม่ อารมณ์ก็ร้อนอากาศก็ร้อนหรือยังไง
ทุกผู้ชมครับ คนที่ถูกยิงบาดเจ็บนี่ยังสาหัสกันอยู่นะฮะก็คือ
นายพิเชษพุกเกษมนะฮะอายุห้าสิบปีกับลูกชาย ชื่อสุภชัยอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
หลังจากที่มีปากเสียงกับป๊อกนะฮะชื่อจริงก็คือนายเรวัตทงกระโทกอายุยี่สิบแปดปี
บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน นี่นะฮะ ห่างกันแค่ห้าสิบเมตรนะครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่า ป๊อกเนี่ยมือยิงเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์จะเข้าบ้าน
แล้วมีการตะโกนถามเรื่องการมองกัน เหมือนกับมองกันทำไมอะไรจะท้าทายกันเนี่ย
ไหนขอดูตอนต้นคลิปหน่อยสิที่ขี่เข้ามามันมีเสียงไหมเขามองอะไรกันไหม แม่ ได้ยินไหม
มามา อ่านี่นี่อันนี้ก่อนที่จะถึงขั้นแบบมายิงกันนะ แสดงว่ามันต้องมีปมเหตุมาก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่า ใช่
เนี่ย ที่ถือนั่นไม่ใช่มีดนะปืนลูกซองยาวนะฮะอ่า
ออกมาหน้าบ้านมีนี่ ลูกชายมาด้วยแล้วปึ้งมาก่อนเลยจากฝั่งนู้นก่อนเลย
ฝั่งผู้หญิงที่เขาพยายามมาดึงมาห้ามกันก็ตอนนั้นเอาไม่อยู่แล้วนะฮะ
ปืนที่ถือมายังไม่ทันได้ยิงอะ โอ้โหว่า
ถือปืนออกมาเนี่ยลูกชายตามมาด้วยเนี่ยปรากฏป๊อกเขาใส่มาก่อนเลยฝั่งนู้น
ถามว่าทำไมโดนทั้งพ่อและลูกมันเป็นลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์แบบลูกปลายฮะ
ปึ้งทีเดียวแต่ว่าโดนทั้งพ่อทั้งลูกนะฮะ
โชคดีไม่โดนผู้หญิงเข้าไปด้วยนะฮะ ค่ะ
ทางฝั่งผู้หญิงบ้านนั้นก็มาประคองคนเจ็บสองพ่อลูกเนี่ยเข้าไปหลบด้านในบ้าน
แต่ว่าป๊อกยังเดินตามมานะฮะตะโกนด่าทออยู่หน้าบ้าน
จนน้องของป๊อก ต้องมาห้ามพี่ มาแย่งปืนแล้วก็ดึงตัวเข้าบ้าน
ตอนที่ถอดทรงถอดเสื้ออยู่เนี่ย มีน้องเข้ามาห้ามแล้วมาแย่งปืนไป
นี่มาแล้วมาแล้วอ่ากว่าจะคว้าตัวได้
ยังเอาไม่อยู่นะฮะถือปืนอยู่ด้วย
ช่วงเย็นค่ำเมื่อวานนี้นะครับสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
หมู่บ้านแห่งหนึ่งตะบนทุ่งอรุณอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
นี่ไม่ยิงก็ได้แต่ยังเอาหยิบคว้าก้อนหินมาเครื่องใส่บ้านเขา
ใช่ แม่เนี่ยอ่า เนี่ย
ยังไม่พอนะนี่จะเครื่องอีกน้องมาห้ามเอาไว้

อีกห้านาทีต่อมาครับท่านผู้ชมครับ
ป๊อกมือยิงก็ขี่รถออกไป
ค่ะ นี่ขี่ออกมาอีกรอบนึง

โอ้ยบอกเลยพูดตะโกนใส่พอตอนขี่ออกไปบอกว่าปืนไม่ได้มีกระบอกเดียวนะ

ค่ะสี่นาทีต่อมาป๊อกขี่รถกลับมา
คราวนี้มากับปืนอีกพี่อุ๋ย
คนนั้นวิ่งต้องหันรถหนีเลย

เนี่ยค่ะอีกกระบอกจริงตามที่เขาตะโกนบอกก่อนออกไปเมื่อกี้ใช่ไหม

ใช่ก็ขี่กลับมาแล้วก็เลยมาพร้อมกับปืนจริงที่พูดไว้
นั่นสุนทรเขาต้องเลี้ยวรถหนีเลยนะฮะ
ค่ะผู้ใหญ่บ้านขี่รถออกมา
โอ้โหแล้วบอกว่าถูกเล็งปืนใส่
แต่น้องชายในป๊อกเนี่ยคนแรกเลยที่เข้าไปห้ามตอนแรกเลยก็มาห้ามอีก
แล้วแย่งปืนไปอีกรอบนึงค่ะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนนี้หน่อยตอนที่ป๊อกขี่มาอีกรอบนึงเนี่ยลอง

นี่ท้องที่สนสพโชคชัยนะฮะ

อาการบาดเจ็บของ นายพิเชษเนี่ยคนพ่อเนี่ยนะฮะ กระสุนปืนเนี่ยเข้าใต้ราวนมด้านซ้าย
กระสุนทะลุปอดนะฮะ อาการสาหัส ค่ะใช่

ส่วนลูกชายคือสุภาชัยกระสุนเข้าต้นขาแล้วก็เข้าตาข้างขวา

กระสุนเนี่ยฝังสมองเลยนะมีเลือดออกในสมองนะ ใช่ค่ะ
คืออาจจะเห็นว่าสุภาชัยเนี่ยเขาอยู่ด้านหลังพ่อเขา
แต่ว่าลูกปลายมันพุ่งเข้าต้นขากับตาขวา
โชคดีไม่โดนผู้หญิงที่ว่าโอ้โหเขาออกมาช่วยดึงตอนนั้นด้วยนะฮะ
ตำรวจจับกลุ่มตัวในป๊อกได้นะฮะ
อ่าแล้วก็พาไปคุมตัวทำแผนแล้วก็ชี้จุดทิ้งปืนนะ
มีญาติของในป๊อกเนี่ยมาดูการทำแผน
ส่วนครอบครัวอีกฝั่งนึงไม่ได้มาดูนะครับเพราะว่า
เขาต้องไปดูคนเจ็บสองคนก่อนสองพ่อลูกที่โรงพยาบาลนะฮะ
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราเนี่ยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้ตอนทำแผนนะนี่นี่บ้าน
ฝั่งนั้นเขาปิดเพราะว่าเขาต้องไปเฝ้าอาการที่โรงพยาบาลเขาหนักเขาโคม่าเลย
ป๊อกที่มาดูการทำแผน อืม แล้วเราก็เลยไปคุยไปถามกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นั่นแหละเพราะว่าเมื่อกี้ที่ดูในคลิปอะคือผู้ใหญ่บ้านถูกเล็งปืนใส่เหมือนกันนะ
ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ชื่อคุณสุนทรนะคะจันทา
ที่ขี่รถมาแล้วก็ต้องหักรถเลี้ยวรถกลับมาเหรอ
ก็นั่นแหละเจ้าตัวบอกว่าถูกเล็งปืน

เนี่ย อ๋อนี่ เล็งปืนเลย ใช่เล็งปืนใส่เขา
ผู้ใหญ่สุนทรบอกว่าผมไปส่งผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาล
แล้วรีบออกจากบ้านมาถูกในป๊อกเล็งปืนมาใส่
โอ้โหรีบยกมือห้ามแล้วผมบอกเลยเอ้ยไม่รู้เรื่องด้วย
คือคิดในใจว่าตอนนั้นที่ไม่วิ่งหนีเพราะอะไร
ถ้าวิ่งหนีน่าจะโดนยิงแน่
ถามว่ากลัวไหมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกโอ้โหกลัว
แต่คิดว่ายังไงผมก็ต้องอยู่ในป๊อกให้ได้ก่อน
จนกระทั่งมีกำนันในพื้นที่มาช่วยกันคุมตัว
แล้วแถมในป๊อกยังพูดขู่อาฆาตไว้ด้วยนะ
เขาบอกเดี๋ยวถ้าพ้นโทษออกมาจะตามมาฆ่าให้หมดเลย

ส่วนสาเหตุมันเป็นเรื่องอะไรทำไมถึงจะต้องโอ้โหยิงกันขนาดนี้นะคะ
ญาติของคนเจ็บเนี่ยนะคะฝั่งพ่อลูกเขาเล่าแบบนี้
เขาบอกว่าในป๊อกปกติเป็นคนกินเหล้าแล้วชอบเมาตลอด
เอาก้อนหินมาคว่างใส่บ้านอยู่เป็นประจำ
แล้วล่าสุดตัวคนเจ็บเหมือนกับเขาไปดูกล้องวงจรปิด
เห็นว่าป๊อกไปคว่างหินใส่บ้านเขาก่อนที่จะมาเกิดเหตุยิงกันในหนึ่งวัน
วันเกิดเหตุวันนั้นป๊อกก็กลับมาด้วยอาการเมาอีกนะคะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคือในป๊อกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง
ชอบมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับคนอื่นเข้าไปทั่ว
แล้วยิ่งเวลาเมานะไม่ใช่โวยวายทะเลาะกับคนอื่นอย่างเดียวนะ
เปิดเพลงเสียงดังลั่นรบกวนชาวบ้านในพื้นที่อีกนะคะ
กำนันในพื้นที่คุณพิพัฒน์ค่ะอุบกระโทก
อายุห้าสิบแปดปีบอกว่าโอ้ในป๊อกเป็นกลุ่มวัยรุ่นเลย

ตอนเกิดเหตุเนี่ยจริงเนี่ยตัวกำนันเองเตรียมงานกระถิ่นอยู่
แต่ได้ยินเสียงคล้ายกับเฮ้ย
เหมือนยางรถระเบิดหรืออะไรมันดังมาก
จนกระทั่งเมียฝั่งคนเจ็บนั่นแหละโทรมาบอกว่า
สามีตัวเองเนี่ยกับลูกถูกยิงค่ะ
ผู้ต้องหาที่ยิงนะครับเป็นคนทำ
คืนก่อนที่เขาจะมายิงนะ เป็นคนทำ
แล้วเขาก็โมโหแล้วเขาก็ตะโกนด่ากัน

ครับทางนู้นก็โมโหก็เลยไปเอาปืนมายิง
เขาสั่งไว้เลยว่าติดคุกเมื่อไหร่
ออกมาเดี๋ยวก็จะล้างแค้นต่อ
เพราะสองครอบครัวนี้ทะเลาะกันเนี่ยไม่ได้รับร้องเรียนหรอก
ก็รู้แต่ว่าฝ่ายทางผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นอะนะ
กลุ่มวัยรุ่นขับรถเสียงดังบ้างอะไรบ้างในหมู่บ้าน
แต่ว่าเราก็เคยชินแล้วล่ะ

กลายเป็นจนมาก่อเหตุยิงกันเลยนะคะ
แล้วทางฝั่งล่ะทางฝั่งของนายป๊อกล่ะ
พ่อนะคะคือพ่อชื่อนายนิคมค่ะ

พ่อบอกว่าพ่อขอชี้แจงหน่อยได้ไหม

ที่ป๊อกมันยิงไปเพราะป๊อกมันต้องการป้องกันตัว

ไม่ป้องกันตัวต้องโดนยิงก่อนแน่
ส่วนสาเหตุเนี่ยพ่อบอกว่าไม่รู้สาเหตุแต่ก็ยอมรับ
เออสองบ้านเนี้ยไม่ลงรอยกันมาหลายปีแล้ว
แต่ไม่อยากพูดถึงเรื่องปมปัญหา
ก่อนหน้านี้คู่กรณีก็ชอบเอาก้อนหินมาปลาใส่บ้านตัวเขาเองเหมือนกัน
ก็เลยมีการตอบโต้ปลาหินกันอยู่แบบนี้ค่ะ เดินมาที่บ้านเลยเหรอคะ นี่บ้านเขาเขายิงลูกผมอ้าว
ตัวเนาะ อันนี้ก็ ขอโทษอะไรทางครอบครัวเขาไม่ที่ยิงเขา เห็นไหม เขาบอกว่าขอให้โชคดีมีชัยให้หายไว ผมก็พูดไม่ได้นะแค่เนาะ
ทีนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วนะคะ

แล้วก็เรื่องอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ฝั่งคนเจ็บเขาก็ยังอาการสาหัสอยู่เลยทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ
คืออีกมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งคนเจ็บด้วยนะฮะ
เพราะว่าคนเจ็บสองพ่อลูกหรือว่าญาติญาติเขายังไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้นะฮะ
ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงนะครับ